หมีเพื่อนผีเป็นเพื่อนกับเขาต้องเป็นผีทุกคน

ก็คือว่าเขาวิ่งไปทางสนามฟุตบอล